คืบหน้ากรณีทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
ที่เมื่อวานนี้ทางตำรวจได้นำหมายจับของสารมีนบุรี
ควบคุมตัวถึงสำนักงานกฎหมายในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำสอบปากคำนานหลายชั่วโมงนะคะ
แต่สุดท้ายได้รับการประกันตัวออกมา
ด้วยวงเงินเป็นเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
โดยคนที่ไปช่วยในการประกันตัวก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชร

อันนี้คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปรวบตัวทนายตั้ม
และนี่ทนายรณรงค์ก็เข้าไปช่วยตั้งแต่แรกเลย

หลังจากได้รับการประกันตัวออกมาทนายตั้มว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

อย่างที่ทนายตั้มบอกว่าตีหนึ่งแล้ว
ก็คือได้รับการประกันตัวออกไปตอนดึกนะคะ
ดึกที่ผ่านมาเรื่องนี้มันเริ่มต้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วมีตำรวจชั้นประทวนระดับสิบตำรวจรี
เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสนมีนบุรี
ว่าถูกนำเอกสารบัตรข้าราชการตำรวจไปปลอมแปลงลายเซ็น
เพื่อใช้ในการยื่นต่อสารในการลดโทษตามพรบยาเสพติดมาตราร้อยทับสอง
ในคดีเอมมี่อเมรียจาขอบนักแสดงสาวชื่อดัง
เจ้าหน้าที่ก็เลยสืบสวนมาเรื่อยค่ะจนศาลจังหวัดมีนบุรีออกหมายจับ
ลงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นหมายจับตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ
ผู้ใดนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดี
ระวังโทษเนี่ยนะคะจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ซึ่งคนที่ถูกออกไหมจับหนึ่งก็คือทนายตั้มสองคือนายปุญญวัฒน์ฮิรันเตชะ
แฟนนุ่มของเอมมี่อเมรียจาคอปตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
คนที่สองคนที่สามอีกคนนึงก็คือน้องชายเอมมี่ค่ะทอมมี่จาคอป
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวตามรายงานข่าวบอกว่าเหมือนกับไปต่างประเทศแล้ว
แล้วก็ยังไม่กลับมา นายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความสี่คนนะคะ
ที่ถูกออกหมายจับในข้อหานี้พร้อมกับทนายตั้มนะคะ
และเบิกความเท็จต่อสารมีนบุรีในคดีเอมมี่นะคะ
เริ่มจากทอมมี่จาขอบน้องชายเอมมี่ค่ะ
ว่าจ้างทีมทนายความที่มีทนายตั้มกับทนายอาคม
ให้ไปคุยกับนายปุญญวัฒน์แฟนนุ่มของเอมมี่
ที่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดในเรือนจำ
ให้รับผิดคดียาเสพติดและบิดสำนวน
ก็คือจากเอมมี่อาจจะต้องโดนข้อหาค้ายาเสพติดด้วย

ก็เป็นการใช้มาตราร้อยทับสองที่เขาเรียกกันว่า
ขบวนการค้าสำนวนเป็นความผิดตามมาตรา
ฐานร่วมกันนำสืบและแสดงพยานหลักฐานที่เป็นเท็จ
ความต่อหน้าศาลด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
สารมีนบุรีก็เลยออกหมายจับนะคะ

อย่างที่บอกว่าตอนนี้แฟนของเอมมี่อยู่ในเรือนจำ
เจ้าหน้าที่ก็ไปสอบปากคำถึงในเรือนจำ
อมมี่อยู่ต่างประเทศยังไม่กลับมา
ทนายตั้มกับทนายอาคมถูกตำรวจรวบตัวไป

นายตั้มโดนจับก่อน พาไปโรงพัก
ทนายอาคมตามไปโรงพักจะไปช่วยทนายตั้ม
เพิ่งมารู้ตัวอ้าวโดนออกหมายจับเหมือนกัน
ก็เลยถูกสอบปากคำไปเลยทั้งคู่นะคะ
คือมีรายงานข่าวว่าจากการสอบสวนทนายตั้มเมื่อคืนนะคะ
หลังจากที่โดนควบคุมตัวนะคะ
ก็ทนายตั้มบอกว่าเอกสารต่างที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
นายปุญญวัฒน์แฟนนุ่มของเอมมี่เป็นคนหามาให้
มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนก็ไปสอบปากคำ

เรื่องเอกสารปลอมนี่แหละเพื่อเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่ม
ถ้ามีคนเกี่ยวข้องอีกก็จะออกหมายจับเพิ่มนะคะ
ส่วนเอมมี่เนี่ยค่ะก็ยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้นะคะ
จากการตรวจสอบตอนนี้เอมมี่ไปอยู่กับพ่อที่ฮอนแลนด์
ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่ได้กลับไทย
อันนี้เป็นภาพที่เอมมี่ออกมากราบเท้าพ่อแม่
แล้วก็เข้าสวมกอดนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
สารพิพากษาจำคุกสองปีแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญา
โดนลงโทษในข้อหาเสพยาเสพติด
แต่ข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายเนี่ยสารท่านยกฟ้องไป

เพราะว่าระยะเวลาในการอุทธรณ์ก็คือภายในสามสิบวัน

เชื่อว่าของเอมมี่เนี่ยจบเรื่องไป
ค่ะ คุณผู้ชมทีนี้วันนี้เนี่ยนะ

ครูปรีชาไปที่กองบังคับการปราบราม
เราไม่ได้เจอครูปรีชามาตั้งแต่คดีหวยสามสิบล้าน

แล้วก็มีการยื่นอุทธรณ์ต่อสารไปแล้วคือรอพิจารณา
แต่รอบนี้มาเจอครูปรีชาที่กองบังคับการปราบรามเนี่ย
หลังจากที่ทนายตั้มโดนจับ
แล้วก็เออดูสีหน้าสีตาครูปรีชาก็ดูยิ้มแย้มนะคะ
เราก็ถามครูปีชาถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ครูปีชาก็บอกว่าไม่อยากจะพูด
ไม่อยากจะพูดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยครูปีชาก็ยังยืนยัน

เพราะว่าเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านเนี่ย
ครูปีชาก็ยังยืนยันอยู่ว่าเป็นของคุณครูจริง
แล้วฝากไปถึงฝั่งคู่กรณีฝั่งลุงจรูนด้วยนะ
เดี๋ยวไปฟังค่ะว่าครูปรีชาฝากอะไรถึงฝั่งลุงจรูนค่ะ
อันนั้นเป็นส่วนของเขาครับแต่ทุกอย่างนะครับ
อย่างกับที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่า
กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกและย่อมเป็นไปตามกรรม
ใครทำยังไงก็ได้รับกรรมอย่างนั้นนะครับ

จริงแล้วเรากับผมกับทนายเนี่ยแพลนงานมาตั้งนานแล้วนะครับ
ทำหนังสือว่าจะมาขอติดตามผลการร้องเรียน
และร้องทุกข์กล่าวโทษของบุคคลที่เรา ได้กล่าวไว้ว่า
บุคคลกลุ่มนี้เป็นบุคคลที่นำเอกสารในสำนวนของกองปราบ
ในคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยเอาไปใช้ในทางที่มิชอบด้วยกฎหมาย
ผมเชื่อว่าความจริงก็คือความจริงนะครับ
เราก็สู้ตามความเป็นจริงของเราหวยเป็นของผมอย่างแน่นอนครับ
นี่ไงประโยคที่เราจะได้ยินจากครูปรีชาตลอด

ใช่ค่ะซึ่งวันนี้ที่ครูปีชาไปกองปราบ
ก็ไปตามเรื่องครูปีชาเคยร้องไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะคะ
กล่าวโทษกลุ่มคนที่มีการเอาหลักฐานเอาข้อมูลทางโทรศัพท์ของครูปรีชาเนี่ย
ข้อมูลเหล่านี้มันหลุดไปอยู่ในมือของทนายฝั่งลุงจรูนได้ยังไง
แล้วครูเขาก็เลยไปตามความคืบหน้าในเรื่องนี้นั่นเองนะคะ
ทีนี้ค่ะก็ย้อนกลับไปดูเรื่องของทนายตั้มนิดนึง
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาล่าสุดนะคะ
เมื่อสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เองนี่คือภาพสดสดร้อนเมื่อสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมา
ทนายตั้มไปที่สพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เจ้าตัวก็ส่งภาพส่งข้อความมาบอกนักข่าวเราก็เลยได้ภาพนี้มา
บอกว่าตัวเองถูกออกหมายจับก็เลยไปมอบตัวที่สพกระทุ่มแบน
นี่เป็นการออกหมายจับอีกคดีหนึ่งนะคะคนละคดีกับที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แต่ข้อหาเดียวกันคือข้อหาร่วมกันนำสืบแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ
เบิกความเท็จต่อสารสมุทรสาครคดีนี้มีรายงานว่ามีคนเกี่ยวข้องสี่คนค่ะ
คือแม่ของผู้ชายคนนึงที่มีชื่อเล่นว่าออยซึ่งถูกจับเป็นผู้ต้องหาอยู่ในเรือนจำ
ทนายตั้มให้ทำคดีที่ลูกชายถูกจับ
แล้วก็มีตำรวจอีกนายหนึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติม
เดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีก
คือทนายตั้มโดนไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็เลยต้องไปโรงพักอีกรอบหนึ่งนะคะ
เรื่องนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมบอกว่า
เคยร้องเรียนขอให้ตำรวจภูทรภาคเจ็ดตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
และดำเนินการทางวินัยและอาญาบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในกรณีที่มีการช่วยเหลือผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ในการลงพื้นที่ของตำรวจสพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดก็เลยตั้งกรรมการสอบ
แล้วก็มีมติว่าการกระทำของตำรวจนายหนึ่งผิดวินัยจริง
คือนายอัจฉริยะบอกว่าตัวเองเป็นคนยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบสอบสวน
แต่คดีของทนายตั้มที่ถูกออกหมายจับแล้วก็ถูกควบคุมตัวไปเมื่อวานนี้เนี่ย
เป็นเรื่องที่ตำรวจไงตำรวจนายหนึ่งที่บอกว่าถูกเอาเอกสารปลอมไปใช้อะไรแบบนี้
เรื่องมันเลยโยงกันเข้ามานะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรที่ไปช่วยทนายตั้มเนี่ย
ก็บอกว่าไม่รู้แหละตอนนี้ทนายตั้มผิดจริงหรือไม่ผิดยังไง
แต่ทนายตั้มยืนยันว่าถูกแกล้งนะคะ
ส่วนคดีเอมมี่เนี่ยค่ะก็เป็นธรรมดาที่ทนายก็ต้องไปว่าความให้
เมื่อมีคนมาจ้างให้ไปว่าความ
แล้วก็เป็นธรรมดาที่น้องชายเอมมี่ก็ต้องไปหาหลักฐานมาให้ทนายความ
ทนายความก็ต้องเอาหลักฐานนั้นไปยื่นต่อสาร
เพื่อให้ศาลพิจารณาคดีมันเป็นขั้นตอนปกติของการว่าความให้ลูกความอยู่แล้วค่ะ เรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพเนี่ยจะต้องรอให้คดีถึงที่สุดก่อน แต่ว่าประเด็นก็คือทำไมมาโด
มันก็พูดยากอะนะเพราะว่าที่เมื่อวานเนี่ยก็คือ
ทนายตั้มเขาก็บอกว่าเอกสารที่ว่าเขาปลอมเนี่ย
คือลูกความเอามาให้เขายื่นเขาก็ยื่นขึ้นศาล
เอามาให้วันวันสืบพยาน
ผมก็ยังมองว่ามันก็ทำตามหน้าที่ของทนายความ

เราจะไปรู้ไหมว่ามันปลอมไม่ปลอม

แล้วทนายตั้มยังคงทำงานเป็นทนายความได้อยู่หรือเปล่า
เพราะว่ามีการดำเนินคดีเป็นคดีอาญาด้วย
สภาธนายความบอกว่าทนายตั้มยังทำงานได้นะคะ
ก็คือยังอยู่ในกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมาย
คดียังไม่ถึงที่สุดสารยังไม่ได้พิพากษาว่าทนายตั้มผิด
ทนายตั้มก็ทำงานเป็นทนายได้ตามปกติเหมือนเดิม